พาคุณผู้ชมไปดูเหตุยิงกันที่คลองหลวงปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
ซึ่งคาดการณ์กันว่าสาเหตุของการยิงกันครั้งนี้
น่าจะมาจากเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น
เพราะว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าเขาจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันเนี่ยนะคะ
คนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสชื่อว่านายวรเชษฐบุญคุ้ม
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวงค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดสี่นัด

ส่วนมือยิงผู้ก่อเหตุก็คือนายชุมพลบัวเผื่อน
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงค่ำของ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่ปากซอยบงกฎสิบเก้าตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ไปพูดคุยกับนายวรเชษซึ่งพักรักษาตัวอยู่
เจ้าตัวถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าสี่นัด
บริเวณแขนข้อพับทะลุหนึ่งนัด
แล้วก็บริเวณลำตัวด้านหลังจากก้นทะลุลำไส้อีกสามนัด
ตอนนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
แต่ก็ยังสามารถให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน

สทวรเชษสทก็ย่อมาจากสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยนะคะ
คนที่ถูกยิงเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
เมื่อวานตัวเขาเอาล้อแม็กซ์ที่หยิบยืมมาไปคืนนายประพัทธ์น้อยรอด
นายประพัทธ์เนี่ยเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลคลองหลวงที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ตอนเข้าไปในห้องมีนายทองสุกแสนจักร
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง

นี่ก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวงอยู่ในห้องด้วย
หลังจากนั้นก็คุยกันสักครู่
จู่นายชุมพลค่ะเข้ามาด่าทอตัวเองว่ามึงด่าอะไรกู
จากนั้นใช้อาวุธปืนเป็นปืนลูกโม่ยิงใส่ทันทีจนหมดโม่เลยค่ะ
จากนั้นกระสุนเข้าที่แขนข้อพับทำให้ตัวเองเนี่ยคือทำทีว่าแกล้งตาย
คุณผู้ชมดูกราฟิกไปด้วยนะทำทีว่าแกล้งตายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
คือถ้าเกิดว่าไม่แกล้งตายก็คงไม่รอดนะคะ
สักพักหนึ่งคนเจ็บได้ยินนายชุมพลถาม
ก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าถามใครคงหนึ่งในนั้นแหละ
ถามว่ามันตายหรือยังมีเสียงของใครบางคนที่อยู่ในนั้นตอบว่ายังไม่ตาย
นายชุมพลจึงเอากระสุนปืนใส่ลูกโม่ต่อ
พร้อมกับยิงเข้ามาที่ตัวเองอีกรอบ
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองตั้งสติได้ค่ะกระโดดเข้าไปแย่งปืนจากนายชุมพล
ทำให้นายชุมพลยิงปืนใส่ตัวเองจนหมดโม่อีกรอบ
กระสุนปืนยิงเข้าไปที่หลังตัวเองสามนัดนะคะ
หลังจากนั้นนายชุมพลก็หลบหนีไป
แล้วผมก็คุยกับแก นั่งคุยกับแกสักพักหนึ่ง
คนคนนี้ก็เข้ามาเลยโม่หนึ่งอะครับ
ผมจำไม่ได้มันมันรัวหมดโม่
เขาก็ตะโกนมาว่ามันตายยัง
แต่ผมไม่รู้ว่าเสียงใครพูดว่ายังไม่ตายมันก็มาซ้ำผมอีก
ใช่ครับ อีกหม้อหนึ่งก็
ทีนี้คาดกันว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ทีนี้การเมืองท้องถิ่นก็มีส่วนเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติ
เราก็เลยต้องไปถามอดีตสสจังหวัดปฐุมธานี
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าสทวรเชษคนที่ถูกยิงเนี่ย
อยู่ในความดูแลของทีมตัวเองส่วนคนก่อเหตุก็คือนายชุมพลเนี่ย
อยู่ในความดูแลของนายประพัทธ์ที่อยู่คนละคั่วการเมืองเนี่ยเห็นไหม
ทั้งหมดกำลังลงสมัครสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคลองหลวง
ต้นปีหน้าก่อนหน้านี้นายชุมพลก็อยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละ
แต่ได้มีการแยกตัวออกไปทุกคนก็เข้าใจดีว่าอาจจะมีผลประโยชน์เรื่องของเงินทอง
ทำให้ทีมรู้สึกไม่ดีและอาจจะมีการพูดคุยกันออกไป
เกิดจากความไม่ไม่ชอบไม่อะไรกัน ตรงนั้นมากกว่า
หรือว่าอาจจะไปได้ยินคือคือการเมืองเนี่ยมันมีหลายฝ่ายใช่ไหมครับ
บางทีการไปได้ยินใครมาคำพูดใครมาแล้วไปกระเดียดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้
คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจได้มีการขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับ
มือยิงแล้วนะคะคือนายชุมพลบัวเผื่อนในข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ